กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเรือหลวงอับปางนะฮะเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
ที่บาดเจ็บจะถูกไปถูกส่งตัวไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ส่วนที่ปลอดภัยจะส่งกลับไปที่กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
นี่คือที่โรงพยาบาลบางสะพานนะครับ
เดี๋ยวติดตามสถานการณ์จากคุณบอมอภิวัตรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ

ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เพื่อมาติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับ
โดยล่าสุดแล้วนะครับยืนยันว่าสามารถช่วยเหลือกำลังพลได้แล้วเจ็ดสิบห้าคน
และยังมีผู้สูญหายที่กำลังเร่งค้นหาอยู่อีกสามสิบเอ็ดคนนะครับ
โดยผู้ป่วยผู้บาดเจ็บที่อยู่ในอาการสีแดงและสีเหลืองเข้ารับพักรักษานะครับ
รักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพานแห่งนี้
และสำหรับผู้บาดเจ็บนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ในระดับสีเขียว
วันนี้ทางกองทัพเรือได้ส่งตัวกลับไปยังกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับ
สำหรับกองเรือที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
เรือหลวงกระบุรีเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงอ่างทองรวมถึงเฮลิคอปเตอร์
เข้าไปช่วยเหลือกำลังพลที่รอยคออยู่ในทะเลนะครับ
เบื้องต้นสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้เจ็ดสิบห้าคน
ก่อนนำขึ้นที่ท่าเรือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางสะพานแห่งนี้
เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บสีแดงทั้งหมดสี่นายนะครับ
โดยเสียเลือดมากแล้วก็มีขาหักนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บสีเหลืองอีกสิบเอ็ดคนแล้วก็ที่เหลืออีกหกสิบคนนะครับ
พักดูอาการที่ศูนย์พักพิงร่วมใจไออุ่นรัก
ก่อนส่งตัวกลับไปยังกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบเมื่อเย็นวันนี้นะครับ

พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ
และคณะได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อมาเยี่ยมกำลังพลที่ป่วยที่โรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก
โดยพลเรือเอกเชิงชายได้เปิดเผยอีกว่า
กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยได้รับการช่วยเหลือจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเล
โดยมีกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยและก็หน่วยบัญชาการนาวิก นาวิกโยธิน
และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคน
ช่วยเหลือมาได้เจ็ดสิบห้าคนและมีผู้สูญหายอีกสามสิบเอ็ดคน
ปัจจุบันนะครับได้ส่งอากาศยานของกองทัพเรือและกองทัพอากาศ
เพื่อค้นหาทางอากาศโดยมีเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือยกพลขนาดใหญ่
ด้วยโดยการค้นหาวันนี้ค้นพบเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
โดยผู้ประสบภัยสวมเสื้อชูชีพลอยคออยู่
และก็อยู่ในสภาพหมดสติเบื้องต้นสามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
โดยในขณะนี้ยังค้นหาอีกสามสิบเอ็ดรายยังไม่เจอ
และยืนยันนะครับสำหรับกระแสข่าวที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิต
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ทั้งหมดอยู่ในสถานภาพผู้สูญหาย
และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหา

เพื่อช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดครับ ขณะนี้จริงๆแล้วยังไม่มีการพบผู้เสียชีวิตเลยนะครับแม้แต่รายเดียวแม้แต่รายเดียวนะครับยังไม่มีการพบ ผู้เสียชีวิตเลยในในภารกิจนี้นะเขามีการนำนำ กำลังพล เพิ่มเติมมาจากหน่วยบัญชาการนาวิโยธินกับ
การต่อสู้กับยานรักษาฝั่งนะครับ ก็ก็จำนวนประมาณ สามสิบ คนนะครับ ก็ในส่วนนี้ที่ที่คิดว่า ชูชีพไม่เพียงพอ
เพราะคนเรือทุกคนเนี่ยปกติจะมีชูชีพอยู่แล้วนะครับ

ต้องต้องตรวจสอบต่อไปว่าทำไมถึงไม่ได้เอาชูชีพมามากับเรือด้วยครับ นี่ยังเป็นบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดที่โรงพยาบาลณขณะนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
อย่างไร ผมจะรายงานกลับเข้าไปให้กับทุกท่านได้ทราบอีกครั้งนะครับ อภิวัฒน์ สุยานาง ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ